นวดบีบๆนวดนวด เออ ครับลูกหลานคนไหนที่ชอบนวดให้คุณยายคุณตาคุณยายเนาะคุณตา คุณยายท่านชอบเออมานวดให้หน่อยเราก็ไปนวดนวดทุบๆหลังเนี่ย เมื่อยเมื่อยวันวันหนึ่งเนี่ยอืม ไม่ไม่กล้าพูดแบบพูดแบบวานหรอกแต่แบบ เออ พวกนี้ก็ปวดเมื่อยก็ อะเราก็ เปรยเปรยเปรย เปรย เออค่ะเออ เออ เออ ไม่รู้ลูกหลานคนไหนนะจะนว ดให้บ้าง หลาน หลาน หลานหลาน ตัวเล็กๆก็ต้องไปย่ำย่ำเหยียบเหยียบนะ แต่คราวนี้หนูหนูตัวเล็กๆคนไหนที่ชอบที่จะนวด
นี่ไปเรียนให้ถูกต้องเลยดีกว่าให้เป็นหัทเวศรุ่นเยานะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก
เขาเปิดโครงการให้นักเรียนฝึกนวด
และกลายเป็นหัตถเวชรุ่นเยาว์ครับ
ผมชอบท่านี้นะจับให้ล็อกคออย่างนี้นะครับแล้วก็เหวี่ยง มันบิดได้จริงๆนะอ่า
คุณคลายกล้ามเนื้อได้จริงแต่ว่าค่อนข้างจะเจ็บนะ แต่กลัวนี่กลัวกลัวท่านี้มาก
ใช่ไหมท่านี้ค่อนข้างจะหดนิดนึงนะครับแต่ใครเมื่อยได้ดีจริงเลยนะฮะ
ที่เห็นนี่เป็นน้องที่กำลังนวดแขนนวดขาดัดหน้าดัดหลังกันอยู่นะครับ
เป็นนักเรียนโรงเรียนหนองพระพิทยาอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
กำลังเรียนรู้ทักษะการนวดแผนไทยโครงการล่าสุดของโรงเรียน
ที่ได้เชิญวิทยากรภายนอกมาสอนและให้ความรู้เรื่องการนวดแผนไทย
เพื่อสุขภาพรวมถึงการใช้สมุนไพรต่าง
ตอนนี้ก็เลยต้องนวดเพื่อนไปก่อนกลับบ้านก็ไปนวดให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับ
ใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงก็สามารถเรียนรู้ทักษะและวิธีการนวดแผนไทยได้หลายกระบวนท่า
ตั้งแต่ศีรษะจะหลดลงมาถึงฝ่าเท้า รวมถึงการใช้ลูกประคบมาเป็นตัวช่วยในการนวดผ่อนคลายด้วยนะครับ
ดูจากหน้าตาเพื่อนๆแล้ว บางคนก็นอนสบาย บางคนก็ดูเกรงๆ บางคนก็ ดูน่ากลัวด้วย

แต่จริงแล้วสบายนะพอนวดผ่อนคลายแล้วนะครับ
ก็ฝีมือทุกคนเนี่ยโอ้ไหวนะฝีมือเก่งจริงนะฮะน้องๆ ทุกคนนะครับใช้ได้เลย ค่ะ
นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้เปิดให้บริการนวดแผนไทยโดยฝีมือของหัตถเวชรุ่นเยาว์นี้
ในราคาชั่วโมงละ หนึ่งร้อย บาทถูกมากนะ
ถูกมากนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนสร้างอาชีพในอนาคต
แล้วก็ที่สำคัญสืบทอดภูมิปัญญาการนวดแผนไทย และก็ท้องถิ่นไทยด้วยคุณ นะครับ อา
เขาบอกว่าตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนอะ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกำลังเร่งผลักดันให้นวดแผนไทย
กลายเป็นเหมือนมรดกโลกอะคุณ เออถ้าได้ได้เข้าสู่การ ลงบันทึกเป็นมรดกโลกแล้วนะคุณ อา
ก็จะถือว่าเป็นมรดกโลกทางภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะก็เป็นลักษณะวิธีการนวดการดูเส้นนี่คือแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะ
แบบสวีดิชก็มีนวดอีกแบบหนึ่งนะอันนี้เป็นแบบไทยนวดแผนไทย
โอ้นะฮะ คุณยายนี่นอนรอยยิ้มอยู่ที่บ้านเลย กลับบ้านพอหลานมา ปวดตรงนี้จังเลย
ไม่รู้ใครจะฝึกฝีมือหรือเปล่า นี่แต่ว่าต้องมีทิปให้ด้วยนะ มีทิปให้ด้วยสักหนึ่งร้อยบาท
ชั่วโมงละร้อยนะครับ ค่ะก็เป็นการเสริมสร้างความสุขภายในครอบครัวได้สัมผัสกันนะคะได้รักกันนะคะ